คุณผู้ชมเมื่อคืนก่อนเวลาประมาณสักเที่ยงคืนกว่า

จู่ไปเดินอยู่หน้าร้านขายปลาต้องโก
แม่ค้าเขาเตรียมขายของอยู่เขาตกใจ

เสื้อผ้าไม่ใส่ใส่ทูพีชคือหน้ากากกับรองเท้า

ไม่ได้ขี่ช้างมานะ ล่อนจ้อนมา

คืออะไรทำไมใส่หน้ากากกับรองเท้าแล้วเสื้อผ้าทำไมไม่ใส่
หมาก็เดินตามเห่าลั่นบ้านลั่นซอยลั่นถนนไปหมดนะฮะ

นี่แม่ค้าเขาเตรียมทอดปลาท้องโกะอยู่นกเที่ยงคืน

ดีนะกระทะอยู่ตรงนี้น้ำมันไม่กระเด็นใส่ซะหน่อย
แม่ค้ารีบเข้าหลังร้านเลยกลัวจะโดนทำไม่ดีไม่ร้ายไงนะครับ
นี่ฮะแล้วก็มีหมาวิ่งไล่เห่าตามแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนหน้าร้านปลาต้องโกม
ถนนสายเพชรเกษมสายเก่านะฮะ
แยกตลาดศรีเมืองที่ราชบุรีนะฮะ
แม่ค้าเห็นพอดีตกใจแล้วดูเขาเดินยันสว่างอะคุณ

ทุกคนก็ถ่ายภาพนี่เขาก็ไปอาบน้ำตรงนี้อีกนะ
นี่ฮะสุดท้ายเอาคลิปนี้เอาภาพนี้ลงเฟซบุ๊ค
แจ้งเตือนชาวราชบุรีระมัดระวังนะครับ
นี่นะฮะยังมาแอคท่าใส่กล้องอีกแบบนี้
และภาพที่เห็นเนี่ยมีชาวราชบุรีเขาเอาคอมเมนต์
มาต่อหลายคนมีการแชร์กันแล้วมีคนเอาภาพนี้ว่า

เดินแก้ผ้าแบบนี้เยอะแยะมากมาย
กลางวันกลางคืนในที่สาธารณะ
ซึ่งมีการโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คของตัวเขาเองด้วย

นี่อนาจารย์ เคยเครียดถึงขั้นอยากฆ่าตัวตาย
งวดนี้ขอเถอะหกอะไรอย่างนี้

จะมาแข่งกับพ่อน้ำสองเหรอถือแผงลอตเตอรี่แบบนั้น
ใจเขาอาจจะมีรสนิยมอะไรทำอะไรแปลก
แต่ว่าตำรวจในพื้นที่ต้องจัดการนะคะ

ล่าสุดตำรวจเมืองราชบุรีตรวจสอบประวัติแล้ว
ผู้ชายคนนี้ป่วยจิตครับ

ไปหมดทีมข่าวเราติดต่อไปยังผู้ชายคนนี้ผ่านโทรศัพท์

เจ้าตัวรับนะรับโทรศัพท์คุยกับตำรวจนะแล้วคุยกับทีมข่าวเรา
ว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกและจะไปรักษาอาการทางจิตต่อที่โรงพยาบาล
ส่วนทางกฎหมายตำรวจแจ้งนะถ้าเกิดว่าใครจะแจ้งความ
ก็สามารถแจ้งความได้สามารถดำเนินคดีได้ในข้อหากระทำอนาจารย์
แล้วก็เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์เพราะว่าเขาถ่ายภาพตัวเอง
เปลือยลงโซเชียลลงเฟซบุ๊กลงติ๊กต๊อกเยอะแยะมากมาย
ก็สามารถที่จะเอาผิดในเรื่องนี้ได้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครไปแจ้งความ
เพราะว่าพอมาทราบว่าเขามีอาการป่วยจิตมีความเครียดก็เลย
เดี๋ยวให้เข้าสู่กระบวนการบำบัดต่อไปนะครับ